มะพร้าวที่คุณผู้ชมรู้จักรูปทรงมันเป็น
คุณธนาคุณธนาลูกมะพร้าวที่คุณเคยเห็นยังไงคุณธนาคุณธนาลูกมะพร้าวที่คุณเคยเห็นยังไง
ลูกโอ้ยมันมะพร้าวน้ำหอม
แต่ว่ามะพร้าวที่พาไปดูมันเป็นมะพร้าวพวงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
Huh?
ว้าว

ทั้งน้ำมีทั้งเนื้อเหมือนอะไรนะน้องใบตอง
มะพร้าวช็อตนี่กระดกกรึ๊บ
เลย เดี๋ยวนะ มะพร้าวช็อตเหรอ ใช่
เป็นแบบลูกเล็กดื่มง่าย

ก็นี่ซื้อเป็นทลาย เออมันมาเป็นพวงแบบนี้เลย

มี มีนี่คุณพี่เขาขาย

ตังค์ไว้เปย์เลยคุณชนะค่ะ

วิธีการกินก็คือเหมือนลูกมะพร้าว
ลูกใหญ่เลยอะค่ะแต่เพียงแค่ลูกมันเล็ก

มันก็เป็นรูเล็กก็ยกสดดื่มแบบนี้เลยทีเดียว

มันคืออะไรกันแน่เนี่ยมันพันธุ์อะไรแบบไหน
ทีมงานของเราไปหาข้อมูลมาแล้วนะ

มะพร้าวพวงร้อยพวงทอง ว้าว

หายากมากแล้วนะในยุคนี้น่ะ
ซึ่งผลของมันจะเป็นลูกเล็กแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

มันจะออกผลมากกว่ามะพร้าวทั่วไป
ลูกมันจะถี่แน่นแบบนี้นะคะ
แต่จะบอกนะคะว่าแม้ว่าลูกเล็กอย่างนี้
แต่เนื้อในของมันเนี่ยมุ้ยไม่ธรรมดานะยังไง

กัดไปชำดีดเด้งสู้ปากสู้ฟันเลย
ผมชอบมากเลยแบบนี้ ชอบเด้งขาวด้วยอะ คุณชนะไม่แค่นั้นนะ ยังไง
มันหอนของกว่ามะพร้าวพันธุ์อื่น

ไว้คนละอย่างแล้วอย่างนี้จะล้างยังไงหมดอะ

กลิ่นหอมกลิ่นหอมเฉพาะตัวค่ะ

นั่นแหละคือครบรถอัตรรสมาครบจริงนะคะ
ห่อหมกสังขยานะน้องใบตองนะ
แล้วชาวเน็ตเขาบอกอีกว่าที่ฉะเชิงเซามีเยอะเลย
มีคนถามว่ามีพันธุ์ขายด้วยไหมคะ

ก็ต้องลองดูคุณผู้ชมเพราะว่ามันหายากแล้วนะ

ยังไงนะลองเข้าไปดูในติ๊กต๊อกของคุณคนนี้
พวงร้อยพวงทองจำชื่อไว้
ใครอยากจะเอาพันธุ์ไปต่อยอดกันต่อ

ผมชอบโอ้โหบักบาวบำรำโห
เวลาคุณอย่างนี้คุณชอบเป็นช็อต
บางทีมันก็พอดีมีคำ
มันเปลืองตังค์ ใช่รู้ดีแต่ก็เลยไม่ไม่ไม่ไม่ทำแล้ว เออรู้ก็ดี